ทางด้านของเจ้าที่กรมศิลปากรนะครับมีการเตรียมเข้าไปตรวจสอบ
พื้นที่ท้องสนามหลวงฝั่งทิศใต้เพื่อเข้าไปปักหมุด
จุดที่มีการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ติดตามทั้งหมดกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีประชาชนเดินทางมารอกลับ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าเป็นจำนวนมาก
ขณะที่ทหารได้ทำการย้ายสะพานแบรี่มาติดตั้งบริเวณ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเปิดให้ประชาชนใช้งาน

กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
หรือกอรรศโดยกองพันธหารช่างที่เก้า
กองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรี
ทำการย้ายสะพานแบรี่จุดสะพานช้างโรงศรี
หลังกระทรวงกลาโหมมาติดตั้งบริเวณ
ตรงข้ามโรงแรมรัตนโกศิลป์
และเปิดให้ประชาชนที่เดินทางมากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว

ทุกคนต้องผ่านเครื่องสแกนโลหะและวัตถุระเบิด
รวมถึงตรวจค้นตัวตรวจค้นกระเป๋าอย่างเข้มงวด

เนื่องจากว่ามีพี่น้องประชาชนผ่านเข้าจุดนี้ค่อนข้างมาก
แล้วเราจำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรอง
แล้วก็มีการตรวจค้นทั้งกระเป๋าแล้วก็ตรวจค้นบุคคลด้วย
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนรอนานนะครับ
ท่านแม่ทัพก็เลยสั่งให้มีการเพิ่มสะพานขึ้นมาอีกสะพานหนึ่ง

แล้วก็เพิ่งเปิดใช้เมื่อตอนตีสี่วันนี้นะครับ
เข้ามาติดตั้งเพิ่มอีกสามเครื่องนะครับ
สำหรับที่จะบริการพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาครับ
ส่วนบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
ประชาชนจำนวนมากยังคงยืนต่อแถว
เพื่อรอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าเป็นจำนวนมาก
แม้จะร้อนและเมื่อยล้าแต่ทุกคนยังอดทน

เพื่อจะได้อยู่ใกล้ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ที่วันนี้ผมได้มา สักการะ ศพของพระองค์ท่านนะครับ
เมื่อวานเมื่อวานก่อนผมตื่นตั้งแต่ตีสามดีใจมากนะครับ

ป่านนี้ผมยังไม่นอนเลยครับดีใจมากครับ
ขอให้พระองค์ท่านไปสู่สวรรคาลัยด้วยดีครับ
วันนี้ผมดีใจที่ มีโอกาสแล้วก็มาได้มากับ พ่อหลวงของเรา
แต่เสียใจที่พ่อหลวงของเราไม่มีชีวิต อยู่ร่วมกับ ลูกหลาน
ไทยครับ ซาบซึ้งน้ำใจที่ท่าน ได้มา ส่งเสริม
เศรษฐกิจพอเพียงให้กับ ชาวบ้านนะครับ
ก็ดีใจมากครับ

เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรจะเข้าตรวจพื้นที่สนามหลวงฝั่งทิศใต้
เพื่อทำการปักหมุดจุดที่จะใช้ก่อสร้างพระเมรุมาตรค่ะ
ในวันนี้นะคะสำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

แต่หากยังมีประชาชนตกค้างก็จะพิจารณาขยายเวลาตามความเหมาะสม
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ